มาติดตามกันต่อกับขีดเส้นใต้ประชามติ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงของโค้งสุดท้าย
ยังคงมีความเคลื่อนไหวของหลายฝักหลายฝ่าย

ทั้งฝ่ายประชาชนทั้งกลุ่มก้อนของนักการเมืองต่างนะครับ
ล่าสุดเองรัฐบาลออกมาบอกว่า
ขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลที่อาจจะบิดเบือนจากนักการเมือง
เพราะว่าสุดท้ายอาจจะเข้าใจผิดในช่วงของเจ็ดวันก่อนไปลงประชามติ
ขณะที่ทางด้านของพักประชาธิปัตย์เองออกมาเรียกร้องบอกว่า
ขอให้มีการเปิดโอกาสครับให้กลุ่มทั้งที่เห็นต่าง
สามารถที่จะแสดงความเห็นอย่างเต็มที่
บนเวทีดีเบตของรัฐบาลอย่างเต็มที่ครับ

หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ย้ำว่าคำแถลงจุดยืนของนายอภิษฎเวชชาชีวะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
เพราะเชื่อว่าหากไม่รับร่างรัฐธรรมนูลจะทำให้เกิดรัฐธรรมนูลใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ส่วนสมาชิกพักที่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันกับหัวหน้าพักนั้นถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวครับ
ยืนยันไม่ได้เป็นความแตกแยกภายในพัก
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเปิดโอกาสให้กลุ่มต่างแสดงจุดยืนทั้งรับแล้วก็ไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
ในเวทีดีเบตของร่างรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลนั้นได้มีการจัดทำขึ้นมาครับ การจะรับ
วางไว้ก็คงจะเดินหน้าต่อไปตามปกติ ผมคิดว่ากระแสข่าวที่ออกมาว่า
พยายามที่จะกีดกันไม่ให้นักการเมือง
ไม่ว่าจะมีความเห็นรับรัฐธรรมนูญหรือไม่รับรัฐธรรมนูญเข้าร่วมในเวทีต่างๆนั้น
พยายามที่จะปิดกั้นหรือกีดกันคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ไม่ให้มามีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมใดๆ
เพื่อพูดถึง ร่างรัฐธรรมนูลในแง่มุมต่างๆ

การยอมรับในผลของประชามติเนี่ยก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น
ด้านนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนวชระบุ
ว่าผลสำรวจความเห็นประชาชนของกรุงเทพโพ
ระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่จะรับร่างรัฐธรรมนูล
สะท้อนว่าประชาชนยังไม่บอกความจริง
แต่หากผลประชามติออกมาว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
ก็ขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ควรจะคืนอำนาจให้กับประชาชนครับ
โดยเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือสสร.

แล้วก็จัดการเลือกตั้งตามรถแมพโดยเร็วครับ
ผมที่กลัวที่สุดกลัวไม่มีวันที่เจ็ดสิงหา

เพราะว่าที่ใดใช้อำนาจประชาชนจะไม่ให้ความจริงนะ
เพราะเป็นความจริงที่เขาไม่ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่เชื่อว่าคนจะมาใช้สิทธิ์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ผมว่าครั้งนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
และวันนั้นเนี่ยนะครับคอสชจะได้รู้ความจริงว่า
ประชาชนเขามีความรู้สึกอย่างไร เก้าสิบเก้าจุดห้า น่ะคือความหลอกลวง
เมื่อประชาชนเขาไม่รับพลเอกประยุทธ์ต้องคืนอำนาจกลับไปให้ประชาชน
ด้วยการเลือกสอสรขึ้นมาด้วยระยะเวลาที่เร็วนะครับ
ดำเนินการอย่างรวดเร็วเลือกตั้งก็ตามกำหนดการเดิม
นั่นเป็นทางออกที่ดีที่สุดของพลเอกประยุทธ์
ขณะที่นายสุภาชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ชี้แจงนะครับว่ากรณีนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งทำให้ถูกตัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่ง
ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีนั้นก็ยังสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
เพราะว่าไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งดังนั้นนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์จึงไม่มีลักษณะต้องห้าม
ในการออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลแต่ว่าตามข้อมูลของการใช้สิทธิ์แล้ว
นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสอง ภายในโรงเรียนคลองดำเจียกเขตบึงกลุ่มครับ
ส่วนพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่า
รัฐบาลขอให้ประชาชนใช้เวลาที่เหลือ เจ็ด วันสุดท้ายในการศึกษารายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญ
อย่าไปหลงเชื่อนักการเมืองผู้ที่ไม่หวังดีที่คอยบิดเบือนข้อเท็จจริงจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดครับ
ซึ่งขณะนี้รัฐบาลได้รับรายงานจากหลายพื้นที่ว่า
ประชาชนนั้นมีความตื่นตัวและสนใจจะไปลงประชามติเพิ่มมากขึ้น
อีกทั้งนายกรัฐมนตรีเองก็ยังกำชับไปยังศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย
แต่ละจังหวัดให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดในช่วงโค้งสุดท้าย
รวมทั้งฝากเตือนประชาชนนะครับให้ระมัดระวังการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมายได้ในช่วงนี้ครับ